ท่านผู้ชมครับมาดูเรื่องของการเดินทางไปท่องเที่ยวในพื้นที่ที่เป็นเขาเป็นดอยเป็นภูอย่างเงี้ย
บางครั้งเราขับรถเองเนี่ยรถเราเองก็ขึ้นเขาไม่ไหวหรอก
ก็ต้องนั่งรถของรถกระบะรถท่องเที่ยวในพื้นที่ที่เขาจะชำนาญเส้นทางด้วย
แต่บางทีมันก็อันตรายนะผมก็เคยขึ้นนะบางทีมันก็เสียวอยู่
นะครับวันนี้มีเหตุการณ์น่าเศร้าสลดเกิดขึ้นนะครับท่านผู้ชมครับในพื้นที่ภูทอก
แหล่งท่องเที่ยวชื่อดังในอำเภอเชียงคานของจังหวัดเลย
นี่ฮะอันนี้เป็นรถกระบะที่เขาจะพานักท่องเที่ยวขึ้นลงไปเที่ยว
ปรากฏว่ารถกระบะคันนี้ตกลงไปในเหวลึกร่วมหนึ่งร้อยเมตรนะครับ
คือสภาพนี้เละเลยนะเจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องปีนลงเขาไป
ไปค้นหาอยู่เกือบสองชั่วโมงก่อนจะเจอซากรถคันนี้นะครับ
รถกระบะอีซูซุคือพังยับเยินนะฮะแล้วปรากฏว่าที่รถเนี่ย
ใกล้กับตัวรถนะครับพบศพของนายนิทัศน์ระวีวงอโนไทย
อายุสามสิบเก้าปีเสียชีวิตอยู่ในที่เกิดเหตุนะครับ
นายนิทัศน์เนี่ยเป็นนักท่องเที่ยวที่เช่ารถกระบะคันนี้
ขึ้นไปเที่ยวภูทอกนะครับแล้วก็มีผู้บาดเจ็บสาหัส
อยู่อีกสองคนนะครับคือนางสาวสะสิวิมลพรมงาม
อายุยี่สิบห้าปีแฟนสาวของนายนิทัศน์ อีกคนนึงคือ
เจ้าหน้าที่ก็ประถมพยาบาลแล้วก็พาขึ้นมาจากเหวคือ
พื้นที่เนี่ยสลับซับซ้อนภูขงภูเขาต้นไม้เนี่ยนะครับ
ก็ปรากฏว่านางสาวสะสิวิมลแฟนสาวของนายนิทัศน์เสียชีวิตนะฮะ
ตำรวจสอบสวนทราบว่าผู้เสียชีวิตทั้งสองคนเดินทางมาจากปฐุมธานีนะครับ
ก็เช่าเหมารถกระบะของชมรมการท่องเที่ยวภูทอก
เพื่อขึ้นไปบนยอดภูรถกระบะคันนี้มีนายสุริยะหมูพาเป็นคนขับ
แล้วทั้งสองคนเนี่ยเขานั่งกันท้ายกระบะนะก็คงจะชมวงชมวิวไปด้วยนะครับ
ระหว่างทางกลับลงมาเนี่ยมันเป็นทางโค้งลงเขา
รถเกิดเสียหลักพุ่งลงเหวครับพลิกคว่ำหลายตลบ
นักท่องเที่ยวทั้งสองคนกระเด็นออกจากตัวรถส่วนคนขับตอนนี้ยังบาดเจ็บสาหัสอยู่นะ
แต่ตอนเกิดเหตุแล้วเขาก็พยายามตะเกียกตะกายออกมาจากรถ
แล้วก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเพื่อโทรขอความช่วยเหลือ
วันนี้ครอบครัวของผู้เสียชีวิตเดินทางมาติดต่อขอรับศพที่โรงพยาบาลเมืองเลยนะครับ
นายวิทยาพยอมที่เป็นลุงของนายนิทัศน์ บอกว่าหลานชายกับแฟนสาวทำธุรกิจส่วนตัวกันอยู่ที่ฉะเชิงเศร้า
ความสูญเสียครั้งนี้ทำให้น้องสาวที่เป็นแม่ของนายนิทัศน์เสียใจมาก
เสียใจถึงขั้น ไม่ สามารถ เดินทางมาจังหวัด เลยมา รับศพ ลูกชายได้ លោក ចង់និយាយថា ការពិសោធន៍ការ សិក្សា ខ្លះ
เรื่องที่เกิดขึ้นไม่รู้ว่าจะโทษใคร ก็รู้ว่ามันเป็นอุบัติเหตุนั่นแหละ แต่ลึกๆแล้วก็ไม่รู้ว่าจะไปกล่าวโทษใครดี อืม ค่ะ โอ้ยสูญเสีย
มันก็มากๆแหละครับสุดๆเลยล่ะอืม มันก็อุบัติเหตุจักสิว่าจังใดก็ บ่มีผู้อยากเกิดบ่มีผู้อยากเป็นก็เลย ก็ เรื่องเสียใจนี่สุดๆล่ะครับ อืม แล้วพ่อแม่เขาอยู่ไส พ่อแม่นี่พ่อนี่ตายแล้ว เหลือแต่แม่แม่นี่คนเชียงใหม่ ไปอยู่เชียงใหม่แล้วก็ที่นี่ไปคนนี้ก็ไปมีแฟนอยู่ฉะเชิงเทรา พากันขึ้นมาเที่ยวครับ อืม อืม
ก็ขณะที่นางสมรพรมงามนะครับแม่ของนางสาวศาสิวิมลนะฮะบอกกับผู้สื่อข่าวบอกว่า
ช็อกนะฮะเสียใจมากลูกสาวนี่อายุยังน้อยอายุเพิ่งยี่สิบห้าปีเท่านั้นนะครับ
กำลังทำธุรกิจได้อย่างราบรื่นมีอนาคต
แต่ต้องมาประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตแบบนี้
สาเหตุเกิดขึ้นจากอะไรก็ขอให้เจ้าหน้าที่เป็นฝ่ายดำเนินการตรวจสอบ
แต่ส่วนตัวคาดว่าอาจเกิดจากความประมาทของคนขับรถ
หากเป็นเช่นนั้นก็อยากให้ดำเนินคดีกับคนขับรถให้ถึงที่สุดนะฮะ
องแอร์ที่เสียชีวิตเป็นคนโตปีนี้อายุยี่สิบห้า จบปริญญาโทเพิ่งรับปริญญาโทมาสองเดือนพอดีสิบห้าพฤศจิกาประมาท เขาก็ประมาทอย่างมาก ไม่ทราบว่าเขาหลับในหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะอ๋อเข้าเกียร์มาพี่เนี่ยพี่ปอตึกนะนะ เประมาทยังไงครับ อืม นี่ยเข้าเกียร์สี่มาตรงเขาอะ และเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานะคะ รองผู้ว่าราชการจังหวัด
เลยนายโสพลสุวรรณรัฐพร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมถึง
ถูกชนจนหักรอยทางวิ่งของรถเนี่ยเป็นทางในป่าย่า
แล้วก็พุ่งตกลงไปในเหวลึกประมาณร้อยเมตรครับ
พื้นผิวถนนเป็นหลุมเป็นบ่อเพราะว่าใช้งานมาหลายปีแล้วอะค่ะ
อืม รองผู้ว่าก็เลยบอกว่าหลังจากนี้จะให้มี
มาตรการป้องกันทั้งเรื่องของสภาพรถ
ทั้งเรื่องของคนขับให้มีความพร้อมแล้วก็จะปรับปรุงพื้นผิวถนน
ตอนนี้ห้ามนักท่องเที่ยวขึ้นไปบนภูทอกนะคะ
ส่วนครอบครัวผู้เสียชีวิตได้รับเงินช่วยเหลือรายละ สามแสนหกหมื่น บาท
พดุงน้อยจันทร์ที่ปรึกษากลุ่มขึ้นรถภูทอกเขาบอกว่า
จากการสอบถามนายสุริยะคนขับรถที่เกิดเหตุนะคะ
เขาเล่าให้ฟังว่าตอนที่ขับรถพานักท่องเที่ยวลงมาจากยอดภู
พอมาถึงจุดเกิดเหตุเป็นทางโค้งแล้วเบรกไม่ได้
ก็เลยพุ่งออกนอกถนนแล้วก็ตกไปในเหวรถพลิกคว่ำหลายตลบ
นักท่องเที่ยวกระเด็นออกจากรถ
ส่วนเรื่องที่บอกว่าหลังเกิดเหตุกู้รถขึ้นมาแล้ว
พบว่าเกียร์รถค้างอยู่ที่เกียร์สี่
อาจจะเป็นไปได้ว่าขณะที่รถพลิกคว่ำแขนและขาของนายสุริยะคนขับอะค่ะ

นายสุริยะยืนยันว่าไม่ได้หลับในไม่ได้เมา
ก่อนหน้านี้เดือนหนึ่งก็เคยเกิดอุบัติเหตุมาแล้วเหมือนกัน
แต่ตอนนั้นไม่มีผู้เสียชีวิต
พอโค้งมาปุ๊บแล้วเขาก็เบรกเบรกปั๊บไม่มีเบรกเลย ไม่มีเบรกแกก็หักหักผิดผิดทาง นะฮะอาจจะหักเข้าตรงนี้มันก็ออกไปนอกเลยก็
ชนตัวนี้แล้วก็ไปเลย ที่เขาขับลงมานี่เขา
เกียร์อะไรครับผม เกียร์สองเออแต่มันมีข้อมูลว่าเออรู้สึกว่าจะใช้เกียร์สูง ใส่เกียร์สอง ไม่
แต่เขาคิดว่าเวลารถมันพลิกคว่ำรถมันฟรีสไตล์ไหม
มันล้อล้อล้อปล่อยไม่มีติดดินนะ
ไอ้แขนหรือขามันไปตำเลยมันจะเข้าเกียร์
โดยอนุมัติหรืออาจตกไปเกียร์สี่ก็ได้

ถ้าดื่มเหล้าถ้าง่วงพวกอยู่ด้วยกันไม่ให้ไม่ให้ขับ
จะบอกว่ามึงออกไปมึงไม่ให้ให้ขับเลย
พวกกลุ่มเขา เขาดูแลกันอยู่
สุริยะคนขับรถกระบะที่เกิดเหตุเพิ่มเติม
เพราะว่าตอนนี้ยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเชียงคานอยู่นะคะ
แล้วก็ต้องรอผลการตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ด้วย

เขาก็เลยบอกว่าไม่น่าจะแบบโอ้โหขับลงมาด้วยเกียร์
อาจจะไปโดนตอนช่วงรถพลิกคว่ำอะไรแบบนี้นะครับ